เห็นข่าวคนคลุมคลั่งยาบ้ามาก็เยอะนะฮะค่ะแต่ครั้งนี้น่าจะแบบโอ้โห
เลวร้ายสุดแล้วผู้ชายคนหนึ่งเมายาบ้าคลั่งยาบ้าอยู่ที่อำเภอแม่สวย
จังหวัดเชียงรายถือปืนกราดยิงคนในหมู่บ้าน
ตายไปสามเจ็บไปสี่นะฮะ ดูตอนที่กำลังเจรจาเกลี้ยกล่อมกันนะครับ

หลังจากก่อเหตุยิงผู้คนในหมู่บ้านทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ จนเจ็บจนตายไปหลายคนนะฮะ
หมาแมวก็ไม่เว้นนะฮะ ไปหลบ
ตัวอยู่กลางหมู่บ้านพร้อมกับปืนลูกซองยาวด้วย
นี่เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมส่วนนี้คือสภาพของ
พื้นที่ในหมู่บ้านนะฮะ ที่เสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุเลยก็มีไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็มีนะครับ
นี่คือหมู่บ้านป่าเกี้ยในพื้นที่หมู่สิบแปด
ตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
นี่ฮะหลังจากก่อเหตุแล้วนี่ไปอยู่ตรงนู้นฮะ
ใต้ต้นไม้ตรงนู้น ในหมู่บ้านนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายอนุชาจะโบอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เมายาบ้าคลั่งยาบ้าถือปืนลูกซองยาวนะฮะ
ซึ่งมีกระสุนอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีกระสุนเป็นกล่องอีกสองกล่องนะ
นี่ฮะไล่กราดยิงคนในหมู่บ้าน
ก่อเหตุเมื่อช่วงสายสายวันนี้ ยิงแบบยิงไม่เลือกหน้าเลยนะฮะ ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสาราของหมู่บ้านนะฮะ
ตอนที่เกิดเหตุมีผู้ใหญ่นั่งรวมกลุ่มกันอยู่หลายคน
มีเด็กๆเขาก็นั่งเล่นเกมกันอยู่นะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ย
สามคนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีคนเจ็บอีกหลายคน
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ เด็กหญิงคนหนึ่ง
อายุ เพียงแค่สามสี่ขวบเท่านั้น นะฮะเด็กหญิงปุณณดา
กระสุนนี่เข้าก้นกบข้างซ้าย นางนาโบนี่กระสุนเข้าเอวเข้าน่อง
โพกด้านซ้ายกระสุนฝังในเสียชีวิตเหมือนกันแล้วก็นายจารา
บาดแผลตามลำตัวนะฮะเสียชีวิตเหมือนกันปืนลูกซองยาวห้านัดนะฮะ
แล้วก็ลูกกระสุนอีกสองกล่องที่คนร้ายมีเป็นอาวุธที่เหลือก็คือคนเจ็บนะครับ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้มีคนเจ็บ สี่คน นางสาวจีรดา
นี่ถูกกระสุนเข้าแขนเข้าขาเข้าสะโพกซ้ายด้วย อีกคนนึงชื่อเจษดา
กระสุนเข้าที่หลังนัดหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีนาง เลอาจะพือ
นี่ก็บาดเจ็บนายจสอนี่มีบาดแผลที่เอวขวาเป็นรอยช้ำ
หลังจากนายอนุชายิงชาวบ้านในหมู่บ้านแล้วเนี่ยนะครับสพแม่สวยที่
นุชานี่ยังหลบอยู่กลางหมู่บ้านในสภาพมีปืนอยู่
แล้วก็คลั่งยาบ้าเมายาบ้าอยู่ ตำรวจต้องไปพาแม่ของเขามา ค่ะ
เพื่อให้มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม พาแม่อนุชามาขึ้นรถขยายเสียง
เพื่อขอให้วางปืนแล้วออกมามอบตัว นี่ฮะ นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
ส่วนอีกทางหนึ่งก็พาคนที่รับบาดเจ็บหรือว่าถูกยิงเข้าไปเนี่ยส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายนี่ก็ ยอมวางปืนแล้วก็มามอบตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
คนที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะอย่างคนนึงเนี่ย ชื่อจสอเนี่ยนะฮะ
อายุห้าสิบแปดปีถูกยิงที่เอวขวาเป็นรอยช้ำนะฮะ
บอกว่าตอนสายวันนี้ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนที่เขานั่งคุยกับเพื่อนบ้านนะที่มาร่วมงานศพในหมู่บ้านกันเนี่ย
นั่งอยู่หน้าบ้านนั่งกันอยู่สี่คน
นายอนุชาเนี่ยนะเดินถือปืนลูกซองยาวมามาถึงเนี่ย
ยิงใส่หมากับแมวแถวบ้านก่อน จนหมากับแมวตาย
แล้วเดินมายิงใส่บ้านหลังที่อยู่ติดกันนี่เห็นไหม

เหมือนที่พี่อุ๋ยบอกจริงเลยอะหมากับแมวมันยังไม่เว้นเลยอะ

จากนั้นไปยิงใส่บ้านของคนที่อยู่ข้างบ้านของคุณจสอเขานะ

ตอนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอุ้มลูกสาวอยู่
ก็คือน้องที่เสียชีวิตเด็กหญิงปุณดา
กระสุนเนี่ยเข้าตัวเด็กเลยนะฮะ
ส่วนแม่ของเด็กที่อุ้มลูกอยู่โชคดีไม่ถูกกระสุน
แล้วนายอนุชาก็เดินมาต่อที่บ้านของจสอ
มาถึงกราดยิงใส่กลุ่มที่เขานั่งกันอยู่สามสี่คน
กระสุนไปถูก นางนาโปเสียชีวิตเหมือนกับเด็กหญิง ปุณณดาเลย
ส่วนตัวจสอเนี่ยกระสุนเข้าเอวขวา
โชคดีที่เป็นแค่บาดแผลรอยช้ำไม่ทะลุเข้าไป
เขาก็มาถึงก็ยิงเลย ไม่ไม่ใช่ว่าพูดอะไรสักอย่างเลยไม่ไม่ได้พูดอะไรสักอย่าง
แล้วก็ยิงใส่เลยเนอะอ้อมอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงไปแล้วก็ยิงไปเรื่อยอย่างเงี้ย
โอ้ตายที่สามศพ สามศพ แล้วก็คนเจ็บก็อีกคนหนึ่งนี่
ไม่รู้ว่าจะไปจะตายเลยไปขับที่คนหนึ่งในหมู่บ้านผู้ชาย

สุดท้ายที่แม่เขาไปเจรจาเกลี้ยกล่อมเขาก็ยอมมอบตัวนะฮะ

โอ้โหคือไล่ยิงไปเรื่อยกราดยิงไปเรื่อยดู
นี่คนนี้คนนี้เสื้อสีเลือดหมูแดงเนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะก็สุดท้ายก็นำตัวไปที่สพแม่สวยอะค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะตอนที่อยู่กับเจ้าหน้าที่อยู่กับตำรวจอะ ยังเมาอยู่เลย ครับ
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องเลย พูดจาวกวนวนไปวนมา ดูสิเนี่ยโอ้โห
บอกว่าไม่มีงานทำ อยู่ตัวคนเดียว แล้วเขาให้เหตุผลที่ก่อเหตุว่ายังไงรู้ไหมคะ อ่า
มาก่อเหตุเพื่อประสงค์ของพระเจ้า เขาจะมาเป็นนักเทศ โอ้
เนี่ยค่ะ โอ้โหแล้วก็เนี่ย จะมาเป็นนักเทศเหรอ
คือพูดไปเรื่อยอะค่ะ คงหลอนค่ะเพราะว่า ก็คงหลอนนั่นแหละ
จ้าหน้าที่บอกเลยว่าคือตอนคุยด้วยยังเมายังวกไปวนมายังแบบพูดไม่รู้เรื่องอะ ก่อนเกิดเหตุขโมยปืนที่บ้าน อืม
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาใช้ก่อเหตุก่อเหตุตามประสงค์ของพระเจ้า ตำรวจยังต้อง ครับ
ดูจุดที่นายอนุชาก่อเหตุนะฮะหมู่บ้านป่าเกี้ยหมู่สิบแปดตำบลท่ากออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
อยู่ดีก็คลุ้มคลั่งเมายาบ้า ไปขโมยปืนบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมา
แล้วก็ไปไล่ยิงเขานะฮะตามบ้านจุดต่างๆนี่คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้ว
หมู่บ้านแห่งนี้เลยนะฮะนี่คุยกับผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคนก่อเหตุคืออนุชาเนี่ย เมื่อก่อนก็คือคนในหมู่บ้านนี่แหละ
ทีนี้พ่อกับแม่เขาแยกทางกัน เขาก็เลยไปไปมามาระหว่างหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านอื่น
ช่วงที่ก่อเหตุช่วงสายสายวันนี้นะครับประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกากว่าเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอนุชาไปยิงนางเออาก่อนตอนสิบเอ็ดนาฬิกาตอนนั้นอยู่ในไร่นะนางเออาห่างจากหมู่บ้านไปนิดหน่อย
จากนั้นก็เดินเข้ามาในหมู่บ้านไปยิงนายเจษดาตอนขี่รถอยู่ถูกยิงเป็นคนที่สอง
เจษดานี่ก็เลยขี่รถมาบอกผู้ใหญ่บ้าน จังหวะนั้นอนุชาเดินตัดเข้ามากลางหมู่บ้าน
มาเจอบ้านหลังหนึ่งมีหมามีแมวยิงหมายิงแมวเขา นี่นะฮะ ยิงจนหมาแมวเขาตาย
แล้วก็ยิงใส่แม่ที่เขาอุ้มลูกอยู่ที่บ้าน โดนลูกที่อุ้มอยู่เด็กหญิงปุณดาเนี่ยเสียชีวิต
โอ้โห จากนั้นก็มายิงใส่อีกบ้านหนึ่งที่เขานั่งเป็นกลุ่มกันอยู่นะฮะ
โดนนางจโบนะซึ่งเข้ามาเยี่ยมนายจสอที่บ้าน นางจโบนี่เสียชีวิต ลูกสาวเจ็บ
นายจสอก็บาดเจ็บที่เราคุยเมื่อสักครู่นะฮะนายจสอ นี่หมากับแมว ดูสิมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย
จากนั้นนายอนุชายังไม่หยุดนะครับ เดินยิงปืนขึ้นฟ้าไปเรื่อย
เจอคนก็ยิงคนบางคนหลบทันก็ไม่โดน หลบไม่ทันก็โดน
นี่ฮะ สุดท้ายเนี่ย วิ่งไล่ยิงนายจลาจลอ จนนายจลาไปเสียชีวิตในป่าข้างหมู่บ้าน
ดูสิ แล้วนายอนุชาก็เดินย้อนมาที่สนามกีฬากลางหมู่บ้าน
ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกยี่สิบกว่านัด กระสุนนี่พกมาสองกล่องกล่องละห้าสิบนัดอะ
นี่ฮะนี่ก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิต นี่กระสุน ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
นายอนุชาไม่พูดไม่จาอะไรเลยมาถึงไล่ยิงอย่างเดียว
คนในหมู่บ้านก็แตกตื่นกันหมดนะทางหนึ่งก็ต้องช่วยกันพาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
อีกทางหนึ่งก็แจ้งตำรวจตำรวจมาถึงก็ไปพาแม่นายอนุชามา
มาเขาก็มันมันจอบปืนยืนบ้านเนี่ย

ยืนเห็นทุบบ้าทุบบ้าทุบ

แม่เขาบอกว่าลูกเนี่ยไม่ค่อยทำงาน

แล้วก็บางครั้งก็ทำร้ายน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่ไม่เชื่อฟังพ่ออะไรเอ่อ

ตรงนั้นนี่ผมก็ยังไม่รู้ครับ
ตรงนั้นยังไม่น่าจะเกี่ยวข้องอยู่

นี่ยาบ้านะฮะค่ะหนักเหลือเกิน

ขี่จักรยานยนต์อยู่จะเข้าหมู่บ้าน

เพิ่งรู้ว่าไอ้ปั๊งนั้นน่ะตัวเองเนี่ยถูกยิง

บาดแผลตรงนี้นะฮะปั้งเข้ามาเนี่ย นึกว่าใคร
โดนยิงเขาเองฮะโดนยิงเข้าไป มาโดนยิง

รู้ตัวว่าโดนยิง
หมอบอกว่าหายดีอาการดีขึ้นแล้ว
การดีขึ้น มีมีผ่ากระสุนออกมาไหมฮะ ไม่ครับ

ภรรยาของนายจารานะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุสามีกำลังจะไปไร่
แล้วก็รู้ว่ามีการยิงกันในหมู่บ้านก็เลยกลับมาที่หมู่บ้าน
เพื่อจะมาตามลูกที่นั่งเล่นอยู่เนี่ย
กลับบ้านก็เดินไปเจอนายอนุชาพอดี
ถูกวิ่งไล่ยิงนะฮะกลายเป็นว่าสามีเธอต้องเสียชีวิต
จากนี้ไปนี่สามีฮะ

ตัวนิดเดียวเห็นไหมฮะพ่อต้องเสียชีวิตซะแล้ว
ใช่ค่ะต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บจริงจริงคือเหตุการณ์นี้มันทำให้สะท้อนย้อนกลับมาดูว่า
ทำไมอะคะเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ของเขาเนอะ

เดินอยู่ในหมู่บ้านทำไมจะต้องมาโดนยิงตายโดนยิงเจ็บ
หมาแมวมันเดินของมันอยู่ดีต้องมาโดนยิงตาย

แล้วเด็กสี่ขวบเนี่ยเห็นไหม
ไม่รู้เรื่องเลยแบบแม่อุ้มมาหน้าบ้านโดนยิงอย่างนี้

ก็ต้องฝากเหมือนเดิมเลยนะคุณเขียนมาสอนเราคุยกันทุกครั้งนะ
คือพอจับตรงนี้แล้วเนี่ยคุมตัวได้ตรงนี้แล้วเนี่ย
ต้องขยายผลต่อต้องเอาให้สิ้นซากนะ

ก็เสพยาไปเรื่อยแล้วก็ก่อเหตุไปเรื่อย
นี่ปืนนี่ไปขโมยมาจากบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม โอ้โหไม่น่าเชื่อนะเหตุการณ์นี้ค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยเยอะมาก

ว่ามันไม่มีวันไหนเลยนะที่เราเล่าข่าวแล้วไม่มีประเด็นเรื่องของการเสพยาบ้า ทุก วันทุกวันเลยค่ะ แล้วคราวนี้หนักเหลือเกิน แต่เหตุนี้หนักเหลือเกิน